อีกหนึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้
ในโลกออนไลน์เนี่ยแชร์กันกระหน่ำเลยนะครับ

ตั้งข้อสังเกตการเบิกโอที
ก็คือการทำงานล่วงเวลาของนายสถานี
สถานีรถไฟที่โคกโพปัตตานีนะครับ
ตัวเลขออกมาเนี่ยค่าโอทีอย่างเดียวเนี่ย

โดยประมาณนะครับ ก็เลยเกิดคำถามว่าทำไม โอ ที มากขนาดนี้ เบื้องต้นก่อนอันนี้มีการชี้แจงบอกว่าคือ หนึ่ง ด้วยพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่เสี่ยง แล้วตัวของนายสถานีเองก็ต้องอยู่ประจำ standby ทั้งวันทั้งคืน ค่ะ

ถูกต้องก็เลยเบิกได้แล้วมันก็ทบกันตลอดหนึ่งเดือนเนี่ย
ตัวเลขเลยออกมาก็เป็นไปตามอัตราเงินเดือน

มันก็ต้องล้อไปกันกับตัวเลขเงินเดือนที่ได้รับ
คราวนี้เรื่องยังไม่จบแค่นั้นถึงแม้จะมีการชี้แจงแล้วนะครับ
บอกว่าตรวจสอบหน่อยชี้แจงให้สังคมเข้าใจหน่อย

ในฝั่งของการรถไฟก่อนคุณผู้ชมครับ
รองผู้ว่ากลุ่มธุรกิจการเดินรถ
การรถไฟแห่งประเทศไทยเปิดเผยถึงเรื่องนี้ว่า
พอไปตรวจสอบข้อที่จริงแล้วพบว่า
เบิกค่าล่วงเวลาหรือว่าค่าโอที
มีจำนวนเงินมากกว่า หนึ่งแสนบาทต่อเดือน
ของนายสถานีโคกโพจังหวัดปัตตานี
และนายสถานีเทพาะจังหวัดสงขลา
ที่ทำงานเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
และติดต่อกันเกือบหนึ่งเดือนเนี่ย

เหตุผลคือนายสถานีต้องรับผิดชอบอยู่สแตนบาย
ดูการทำงานของผู้รับเหมาปรับปรุงทางในช่วงกลางคืน
ช่วงสถานีหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
จนถึงสถานีสุไงโกลกจังหวัดนราธิวาส
ประกอบกับบางสถานีมีนายสถานีทำงานเพียงคนเดียว
เนื่องจากบุคลากรไม่เพียงพอครับ
แล้วก็ย้ำว่าการเบิกครั้งนี้เป็นการเบิกเฉพาะกิจนะครับ
ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันดูนะครับ
พอมีการมาทำงานช่วงกลางคืนเนี่ยก็ต้องเรียนว่า
ตัวนายนีเอง ไม่ใช่ทุกที่นะครับ
ที่ไหนที่ผู้รับจ้างมีความประสงค์
จะไปทำงานที่สถานีเนี่ยก็ขอทำงานในช่วงกลางคืน
ฉะนั้น ความรับผิดเกิดขึ้น
ระยะเวลาการทำงานที่เกินเวลาก็ทำให้เกิดสิทธิ์ขึ้นมานะครับ
สิทธิ์ในการเบิกค่าล่วงเวลา

ในเรื่องของการที่ว่าจะเบิกได้สักขนาดไหนเนี่ย
ก็การรถไฟนะครับตอนนี้ก็กำลังตรวจสอบ
เพื่อให้เกิดความถูกต้องเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของความคลาดเคลื่อน
ในเรื่องของระเบียบข้อบังคับเราเอง
การรถไฟนะครับสั่งให้ชะลอการเบิกจ่าย
ค่าโอทีหรือว่าค่าล่วงเวลาที่บอกไปเนี่ย
ให้ระงับชะลอเอาไว้ก่อน
เพื่อจะตรวจสอบเกี่ยวกับในเรื่องของข้อกฎหมายแล้วก็ระเบียบ
ว่าทำได้หรือไม่และดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ถ้าหากพบว่ามีความผิดพลาดเกิดขึ้นในการเบิกค่าล่วงเวลา
คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทั้งหมดต้องชดใช้ค่าเสียหาย
และจะกำหนดมาตรการเพื่อให้ความเป็นธรรมกับผู้ปฏิบัติงานด้วย
นั่นหมายความว่าตอนนี้เจ้าตัวคนที่เบิกค่า โอ ที ไปแล้วเนี่ย
อาจจะมีคำถามเกิดขึ้นว่าก็ถ้าทำงานจริงๆแล้วทำไมถึงไม่ดูแล
ตอนนี้นะครับคำชี้แจงคือเดี๋ยวขอตรวจสอบก่อน

ต้องว่าไปตามกฎกติกาแล้วก็ระเบียบ
ก่อนหน้านี้นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์สั่งให้เร่งตรวจสอบ
แล้วก็ชี้แจงการเบิกค่าล่วงเวลาที่มากกว่าจนผิดสังเกต
คาดว่าน่าจะใช้เวลาไม่นาน
แล้วก็มอบนโยบายให้ปรับปรุงการบริหารค่าใช้จ่ายขององค์กรให้เหมาะสม
ซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของแผนปฏิรูปหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ
ที่รัฐบาลมีนโยบายให้เร่งแก้ปัญหาการขาดทุน
เพราะว่าที่ผ่านมาพบว่า
การรถไฟแห่งประเทศไทยมีค่าใช้จ่ายสูงเกินไป
แล้วก็บอร์ดของการรถไฟจะต้องเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
ว่าการเบิกค่าล่วงเวลาเป็นการกระทำที่เข้าข่ายทุจริตหรือไม่
ซึ่งเรื่องทั้งหมดนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม
ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ